แล้วนอกจากนี้นะครับเรื่องของของหวานเดี๋ยวจะพาไปทานให้เบาหวานขึ้นตาเลยทีเดียวเชียวเลย

ทานอะไรก็ดีที่มันหวานก็ต้องบัวลอยทุเรียนด้วย
เฮ้ยทั้งบัวลอยทั้งทุเรียนมารวมกันได้อย่างไรไปดูกันครับนี่ลิ้มลองความอร่อยเมนูเด็ดเลยนะครับของดีเมือง

ร้านนี้ครับบัวลอยปินชาเป็นบัวลอยไข่หวานไอศครีมนะครับมีให้ได้ทานกันด้วยทั้งบัวลอยทั้งไอศครีมแหละครับที่ตำบลน้ำคอกจังหวัดระยองบอกเลยนะเมนูที่จะพาไปชิมวันนี้หาทานยากแล้วที่นี่ทีเด็ดมากเพราะว่าเป็นเมนูบัวลอยทุเรียน
อ่าบัวลอยทุเรียนยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยกินเลย
เขาบอกว่าบัวลอยทุเรียนที่นี่นะครับเขาคัดเอาเนื้อทุเรียนแบบเน้นๆผสมกับแป้งทานคู่กับน้ำกะทิตามแบบฉบับบัวลอยหอมหวานอร่อยชื่นใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูใหม่ที่อร่อยรับหน้าร้อนแบบนี้
โอ้โหน่าทานจริงก็โรยงาด้วยค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยนะครับก็คือคุณประพัดศรกันทุกข์นะครับ
เล่าว่าตัวเองทำขนมบัวลอยมาขายเนี่ยนานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ขนมบัวลอยที่ร้านก็เป็นแบบสมุนไพรนะที่เห็นเป็นสีเนี่ยเขาใช้สีที่มาจากธรรมชาติ

สีม่วงก็เอามาจากมันม่วง

แล้วก็ยังมีนี่บัวลอยที่มันมีไส้

ข้างในมันนะนะบัวลอยที่มีไส้ลูกมันจะใหญ่หน่อย
ข้างในมันจะเป็นไส้เผือกกวนกับไส้ถั่วกวน
เหรอ ทำให้ดูมีรสชาติขึ้นมากัดเข้าไปแล้วไส้แบบแตกทะลักอย่างนี้เนอะ

ส่วนเมนูที่ขายดีจนเมื่อสองปีที่ผ่านมาตนเองได้คิดค้นขึ้นมานั่นก็คือบัวลอยทุเรียน

ใช่ครับเขาบอกว่าที่ทำได้นะเนื่องจากที่บ้านเนี่ยทำสวนทุเรียนด้วย
ก็เลยมีทุเรียนมาทำเป็นบัวลอยแบบนี้ราคาเป็นยังไง

ไม่แพงอย่างที่คิดครับบัวลอยธรรมดาที่ไม่ใส่ไข่ธรรมดาธรรมดาเลยนะขายถ้วยละยี่สิบบาท
แต่ถ้าใส่ไข่เข้าไปก็ยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าเพิ่มมาอีกนิดก็จะเป็นไข่เค็มสามสิบบาทนะครับ
ส่วนบัวลอยไข่เต่าที่มันมีไส้และบัวลอยทุเรียนราคาเดียวกันก็คือถ้วยละสามสิบบาทนั่นเอง
ขนมอย่างอื่นเขาก็มีให้เลือกทานกันด้วยนะครับ
ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยถ้าอยู่แถวระยองหรือว่าเดินทางไปเที่ยวที่นั่นนะครับ
ไปลองกันได้กับร้านนี้ครับบัวลอยปินชานะครับ
ตั้งอยู่บริเวณริมถนนหน้าวัดน้ำคอกใหม่ตำบลน้ำคอกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ถ้าไปไม่ถูกหรือจะโทรไปสั่งอะไรยังไงแล้วก็ลองโทรไปสอบถามกันดูหมายเลขโทรศัพท์

ร้านเปิดตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมงไปจนถึงสองทุ่มของทุกวันไม่มีวันหยุด
โอ้โหดีจังเลยแล้วเนี่ยลูกค้าเยอะมากเหมือนกันนะ
บรรยากาศในร้านมีโต๊ะญี่ปุ่นเตี้ยเล็กนั่งแล้วก็ทานสบาย
ใจเย็นจดเบอร์ไว้นะแล้วหาโอกาสไปทานกันนะคะ